พาไปดูผลงานของตำรวจสพนแคร์ที่สระบุรีกันหน่อยนะคะ
ไปบุกจับเซียนนักพนันไก่ชนที่แอบเล่นกันกลางทุ่งนาเลยนะคะ
เป็นเพลิงพักค่ะ ปรากฏว่าพอเห็นตำรวจทำไงฮะ อ่า
หนีสิคะไม่รอแล้วค่ะงานนี้มีนานและมีนอน
เชิญชมคลิปนี้ค่ะ มานี่มานี่ออกมานี่พี่

วิ่งก็ไม่พ้นกูแล้วใกล้ขนาดนี้ไม่มีทาง มานี่มานี่มานี่ มานี่หลบอยู่นี่นี่ เอาไป ไปทีละคนก่อนก่อนทีละคน ไอ้หนูหนูหนูหนูมานี่แข็งแข็ง ไป ไป เอาขาไม่ พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับตัวไอ้นี่ก่อนเฮ้ยมึงมานี่เอานี่ น้องน้องมาน้องน้องน้อง อันนี้อันนี้
ไป
ลุกมา

ไปแล้วสามคน มึงไปนั่งเลยดูดบุหรี่ในเต็นท์ใครก็สอนมึง เอาหนูเอาเอาออกมาเอามาเอาออกมา
บอกแล้วงานนี้มีนาและมีนอนเพราะบางส่วนเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในทุ่งนา
ส่วนก็วิ่งหนีไปนอนในมุ้ง บางส่วน เออมีนอน พี่ ชอบตรงมีนอนนะ เออร้อนจะตายเข้าไปนอนได้ไง
สามคนพี่เบิร์ตไปอัดอยู่ในมุ้งตรงนั้นกลางวันแสกร้อนจะตาย
แล้วบางคนไปสูบบุหรี่ในมุ้งคุณเห็นไหม

นี่แหละค่ะคือพยายามที่จะงัดทุกวิถีทางนะครับ
เพื่อเอาตัวรอดหนีตำรวจให้ได้นะคะ
แต่สุดท้ายคุณรู้ไหมว่าตำรวจสพนแคร์
โชว์ผลงานโชว์ฝีมือเพราะจับได้ครบทุกคนไม่รอดสักคน
เห็นไหมนี่จังหวะที่หนีเข้าไปในทุ่งนานะคะ
ถึงบอกงานนี้มีนาและมีหนอนค่ะ
หลังจากที่พันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัยผู้กำกับสพนแคร์นะคะ
ท่านนำกำลังไปบุกตรวจค้นจับกลุ่มด้วยตัวเองเลยนะคะ
สำหรับเซียนพนันไก่ชนกลุ่มนี้ค่ะที่บริเวณเพลิงพัก
ริมทุ่งนาหมู่ที่ห้าตำบลหนองปริงอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
สุดท้ายแล้วนับดูซิกี่คนที่สามารถรวบตัวมาได้
เซียนพนันไก่ชนทั้งหมดยี่สิบเก้าคนค่ะ
ไปตรวจจับมาได้นะคะแล้วก็ยึดของกลางเป็นไก่ชนสามตัว
สังเวียนไก่หนึ่งอันอุปกรณ์การชนไก่จำนวนหนึ่ง
รถมอเตอร์ไซค์สิบคันด้วยกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวหนันไก่
ขานรับอีกด้วยเป็นลูกคู่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดพร้อมกับของกลาง
พนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ร่วมกัน
มั่วสุมหรือชุมนุมกัน
หรือทำกิจกรรมอันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
อันเป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดหรือคำสั่งที่ออกตาม
พรกฉุกเฉินนั่นเองค่ะ
ยังไงก็ฝากตำรวจนะครับ
เอาข้าวเปลือกกับน้ำให้ของกลางที่มันขันเมื่อกี้ด้วยนะ
เออเดี๋ยวมันจะอด นะครับ สงสาร